ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะคะคือต้องบอกว่ายุคนี้เนี่ย
ใครสามารถจะช่วยอะไรได้ก็ออกมาช่วยเหลือกันนะคะ
ช่วยเหลือสังคมนะคะมีกลุ่มบุคคลอีกกลุ่มนึงค่ะ
ก็ออกมาช่วยด้วยนะคะนั่นก็คือพระสงฆ์นั่นเองคุณผู้ชม
ก่อนหน้านี้เราเห็นว่าท่านอยู่ที่วัดแล้วก็ช่วยจัดการเรื่องของ
ที่เราได้เห็นพระสงฆ์มาช่วยต่อเตียงค่ะต่อเตียงสำหรับโรงพยาบาลสนาม
นี่นะคะนี่ก็คือเจ้าอาวาสแล้วก็ลูกศิษย์นะคะ
ของวัดโบดบนที่อำเภอบางกรวยจังหวัดนนทบุรี
ท่านก็ช่วยกันประกอบเตียงจากไม้อัดนะคะ
ทำเป็นเตียงผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลสนามนะ

การสถานการณ์ติดเชื้อ

แล้วก็เห็นจากสื่อออนไลน์ขอรับบริจาคเตียง

ก็เลยไปศึกษาข้อมูลการทำเตียงจากไม้อัดค่ะ
แล้วก็เปิดขอรับทุนเพื่อสร้างเตียง
ญาติโยมก็มาร่วมทำบุญเป็นจำนวนมาก
ก็เลยเป็นที่มาของการประกอบเตียงให้โรงพยาบาลสนามนี่แหละค่ะ

เราได้กินข้าวกินน้ำกินศรัทธาจากญาติโยม
ยามที่โยมเดือดร้อน ชาวบ้านเดือดร้อน
เราทำได้ ต้องทำเพื่อสังคมเช่นเดียวกัน
เห็นคนป่วยตายคาบ้าน น้ำตามไหลออกมาเองเลยนะ

นี่แหละเราก็เลยทำโครงการขึ้นมา
ยอดที่ส่งมอบไปแล้วน่าจะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่า
เรียงนะที่ทำที่ทำมอบมอบไปแล้ว
หน่วยงานไหนก็ตามคือแค่ว่าประสานมาพร้อมที่ทำให้
โหนี่พระสงฆ์ในยุคนี้จริงนะคุณนัทพงศ์
ไปช่วยกันนะคะเนี่ยค่ะนี่ก็มาต่อเตียงนะคะ

สามารถที่จะทำเตียงไม้อัดได้ถึงวันละยี่สิบเตียงนะ
แล้วสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยค่ะก็ทำให้ได้ส่งเตียงไปโรงพยาบาลสนาม
แล้วกว่าเจ็ดแห่งรวมทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้าสิบเตียงค่ะ
ท่านก็บอกจะทำไปเรื่อยช่วยเหลือผู้ป่วย
ที่มีความทุกข์ยากทางร่างกายและจิตใจต่อไปเป็นที่พึ่งจริงนะคะ
ส่วนตอนนี้ค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจนะคะ
จะร่วมทำบุญทำเตียงเนี่ยค่ะ ก็สามารถที่จะโอนเงินไปได้ที่บัญชีนี้เลยนะคะ
วัดโบดบนเลขที่บัญชีขึ้นอยู่หน้าจอนะคะ สี่ศูนย์ห้าสี่เจ็ดเก้าสองแปดสามหนึ่ง นะคะ
หรือว่าจะบริจาคเป็นอุปกรณ์ก็ได้ค่ะไม้อัดนะคะ
ก็สามารถเอาไปบริจาคที่วัดได้เลยนะคะวัดโบสถ์บนอยู่ที่อำเภอบางกรวยค่ะ
นี่คือความงดงามของบวรครับบ้านวัดโรงเรียนที่ประเทศไทยเรามีมาตลอดนะฮะ